คุณผู้ชมครับเกิดเรื่องเศร้าขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับ
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่ขวบไปประกวดงานแต่งชุดผ้าไทย
แล้วก็คว้ารางวัลด้วยนะ ได้ถ้วยได้เงินรางวัลอืม
ทั้งลูกและแม่ก็เลยจะพากันไปฉลองโดยการกินหมูกระทะ
ปรากฏว่าถูกรถชนครับ คือน้องเนี่ยตายคาที่ ส่วนแม่เนี่ยเจ็บสาหัส
แล้วปรากฏว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยก่อนวันเกิดน้องเพียงแค่สี่วัน

พรุ่งนี้เตรียมจะเผาร่างน้องแล้วนะครับ
กลับไปดูตอนวินาทีที่เร่งยื้อชีวิตน้องครับ
น้องนิวเยียอายุสี่ขวบครับ
น้องเรียนอยู่ชั้นอนุบาลที่ชุมพร
ตอนนั้นน้องซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของคุณแม่
แล้วถูกรถกระบะชน

ในขณะที่แม่ของน้องอายุ ยี่สิบสาม คุณแม่ธัญพร
อาการสาหัสเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
เขามีการจัดงานประกวดแต่งชุดผ้าไทยครับ

ทั้งแม่และลูกต่างก็ดีใจแต่ดีใจได้แค่แป๊บเดียว

พายุลูกใหญ่ของความเสียใจมันกำลังมาเยือนครับ

ญาติเนี่ยเขานำมาโพสต์ผ่านโซเชียลร้องขอความเป็นธรรม
เพราะเขากลัวว่าฝั่งคู่กรณีเนี่ย
จะไม่เยียวยาจะไม่รับผิดชอบครับ
แล้วเรื่องนี้ก็มีการแชร์ออกไปเยอะมาก

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปในพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุ

งานศพของน้องเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
รูปของน้องเป็นรูปที่น้องแต่งชุดผ้าไทย

มีทั้งตุ๊กตา มีทั้งของเล่น
แล้วก็มีก้อนเค้กวันเกิดที่วางเรียงราย
อยู่บริเวณด้านหน้าโรงศพของน้อง
น้องนิวเยียอายุแค่สี่ขวบเท่านั้นเองนะครับ

ภายในงานด้วยดอกไม้โทนสีสว่างสดใสครับ
แม้ว่าสีดอกไม้จะสว่างสดใส
แต่ใจคนที่มาร่วมงานและครอบครัวมันหม่นหมองมาก

เมื่อวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมา
คือวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของน้องครับ
กำลังจะถึงวันเกิดของน้องแล้ว

คลิปในวันที่น้องเคยร้องเพลงจับไมค์

แต่ปีนี้ภาพเหล่านี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้

ญาติญาติและครอบครัวเป่าเค้กวันเกิด
เสียงน้องที่เคยร้องเอาไว้อย่างสดใส
ปรากฏว่าปีนี้เศร้ามากนะครับ

มากกว่าการต้องมาเป่าเค้กร้องเพลงวันเกิด

ยังอยู่ระหว่างรักษาตัวที่โรงพยาบาลครับ

จากการประกวดในกิจกรรมชุมพร Family Fashion Show
ภูสาสินถิ่นชุมพรปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
นี่นะฮะแล้วเขามีทีมงานนะครับว่า
เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติกรมหลวงชุมพร

มีการจัดประกวดแล้วน้องก็แต่งชุดไทยไปประกวดด้วยครับ
ปรากฏว่าเนี่ยฮะภาพในวันนั้นเนี่ยครับชุดนี้ที่น้องใส่
แล้วคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ได้ถ้วยแล้วก็ได้เงินรางวัลด้วย แปดพัน บาท
ป้ายนี้ครับคุณผู้ชม น้องรับมาในวันนั้น
แต่ปรากฏว่าป้ายเนี่ยต้องนำไปติดไว้ในงานศพของน้องด้วย
ปรากฏว่าหลังจากได้รางวัลมาเย็นวันรุ่งขึ้น
คุณแม่แล้วก็ลูกสาวชวนกันจะไปกินหมูกระทะ
ไปฉลองกันนะนะ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปได้
แค่สามร้อยเมตรถูกกระบะขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนอย่างแรงครับจนน้องเสียชีวิต
แล้วคุณแม่เจ็บสาหัสกระดูกหักหลายท่อน
ส่วนคนขับกระบะคู่กรณีเนี่ยนะครับ
ก็ไม่สามารถจะขับต่อไปไหนไหว
เพราะว่าสภาพรถเองก็หม้อน้ำแตกยางล้อระเบิด
คนขับอายุหกสิบครับนั่งอยู่ในรถ
ล็อกประตูไม่ยอมออกมาดูเหยื่อ
จนกระทั่งตำรวจมาอันนี้ในฝั่งของครอบครัวน้องเล่านะครับ

มันยังคงติดค้างคาใจสำหรับครอบครัวแล้วก็ญาติญาติ
คือผ่านไปสามวันแล้วเขาบอกว่าไม่เห็นหน้าคู่กรณีเลย
จนกระทั่งเรื่องนี้ถูกแชร์ไปในโซเชียล
งานศพวันที่สี่คู่กรณี
เห็นว่าทำธุรกิจรถรับจ้างส่งน้ำมันเชื้อเพลิง

จึงส่งลูกสาวและลูกชายมาพูดคุยครับ
คือตัวคนขับอายุหกสิบไม่ได้มา
ให้ลูกสาวลูกชายมาและเอาเงินค่าทำศพหนึ่งหมื่นบาท
เอามามอบให้แล้วก็กล่าวคำขอโทษครับ

ลูกสาวลูกชายเขาเลยบอกว่าขอโทษแทนพ่อด้วยนะ
อายุเยอะแล้วสายตาไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยเห็น

ส่วนค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนต่างๆเนี่ย
ขอให้ทางประกันเขาดำเนินการก็แล้วกัน
เรื่องนี้ครับทำให้ทางฝั่งของคุณย่าก็พูดตรงๆนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นธรรมเพียงพอแล้วหรือยัง
จำนวนเงินที่ช่วยเหลือจ่ายมาหมื่นหนึ่งเบื้องต้น
แล้วทุกอย่างให้ตามกับประกันตรงจุดนี้เนี่ยฮะลองฟังครับ
ต้องการให้เขามารับผิดชอบ มาเยียวยา
คือถ้าพูดเอาตามหลักนะคะชีวิตน้องนะครับ
เปรียบเทียบกับเงินทองสิบล้านร้อยล้านมันไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าเราเป็นหลานที่รักทุกคนรักแม่ทุก แม่ทุกคนในหมู่บ้าน
น้องนิเวียจะเรียกแม่หมด

ไม่รู้ว่ามันจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในช่วงบรรยากาศส่งท้ายปีเก่า

และวันเผาร่างน้องคือวันพรุ่งนี้สองมกราคม
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคุณแม่ของน้องเนี่ยจะหายทันมาร่วมงานได้หรือเปล่า
นั่นคือหนึ่งอย่างที่ทางครอบครัวกังวลคืออาการของคุณแม่
จะเป็นยังไงจะหายดีได้เมื่อไหร่จะมาร่วมงานลูกได้หรือไม่
สองคือความเป็นธรรมกับเหตุการณ์นี้จากฝั่งคู่กรณี
เดี๋ยวถ้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติมและมีความคืบหน้าทางคดี
เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับแสดงความเสียใจด้วยครับ